ไปที่จังหวัดพะเยา จะพาไปเจอกับแบทแมนที่เสียงดีที่สุดในโลกครับ ค่ะ รักทุกคนครับ ชาดาว
เป็นไงเพลงเขานี่สุดยอดเลย

มนุษย์ช่ำ อะไรของ

เนี่ยเพลงมนุษย์ค้างคาวเขาร้องกันเป็นประจำอยู่แล้ว
ยิ้มและความสุขให้กับชาวพยาว
ตรงนี้อะไรผมให้คุณผู้ชมเดา

พยาวก็ต้องกวานพยาวสิครับ

เออที่ช่างภาพในสตูดิโอของเราไป

ซอยซอยอะไรนะคะ
แถว นี้ คุณ คุณคุณสนุกกี้บอกอยู่แถวนี้แหละ

จะให้ไปดูกับแบทแมนคนนี้เขาน่ารัก
มาร้องเพลงสร้างความสุขให้กับใครต่อใคร
ชาวพยาวที่เขาเดินทางมาเที่ยวที่กวานพยาวตรงนี้
เขาบอกเขาจะมาทุกช่วงเย็นของวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
พี่แบทแมนคนนี้นะเขามาทำการแสดงแบบเปิดหมวกครับคุณผู้ชม

ไม่ใช่มันเป็นศัพท์คำพูดเรียบเรียงของเขาที่ว่ามาเปิดหมวกโชว์การแสดง
แต่หมวกหน้ากากเขาก็ยังใส่
โถน้องใบตองผมต้องมานั่งอธิบายคุณอีกเนี่ย
เขาบอกว่าหลายคนถูกใจในน้ำเสียงและลีลาของพี่แกเขา

เป็นขวัญกำลังใจครับถามว่าพี่คนนี้แกชื่ออะไร
คุณกัมปนาศจันแก้วหรือในชื่อฉายานะฟังให้ดี

แบทแมนพืชหรือจะพืชแบทแมนก็ได้นะ
แล้วแต่จะเรียกแล้วกัน จะเข้าใจผิด เออได้
ที่ผ่านมาคุณแบทแมนพืชเนี่ยนะฮะจริงๆเขาแสดงอยู่ที่กรุงเทพแต่ด้วยความที่ว่าไปอยู่ในช่วงที่โควิดมันระบาดช่วงนั้นตะลงตลาดปี๊ดหมดเลย
ก็เลยมาที่นี่อยู่ที่พยาวจะดีกว่าสบายอกสบายใจ ม่วนอกม่วนใจ มาอยู่ที่นี่ก็ดีเหมือนกันอากาศดีอะเนาะ
อย่างที่บอกฮะทุกเย็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาจะมาสร้างความครื้นเครงที่นี่ดูเหมือนว่าที่นี่จะมีตลาดคนเดินด้วยเนาะ นี่เลยของ
ใช่ไหมคุณนุ๊กกี้ที่นี่มีตลาดเนาะ แล้วเราไปจับจ่ายซื้อของอะไรที่นั่น ใช่ใช่
เราไม่ได้ไปซื้อของในตลาด ใช่ อ๋อไม่ได้ซื้อของในตลาดเหรอ ไปซื้อของตอนกลางคืน ไปซื้ออะไรอะ
คนอื่นใครเครียดแล้วตอนนี้ช่างภาพเราเครียด เครียดกว่าเดิม เอาใครอยากจะจ้างงานพี่แบทแมนพืช ติดต่อได้หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้ ค่ะ
เราอยากจะเป็นกำลังใจให้กับพี่ที่เขามีความสามารถ แต่ยุคนี้สมัยนี้เนี่ย
ก็สนับสนุนกันไปแล้วกันเนาะมันเป็นเหมือนแบบการแบบเปิดโอกาสให้กับตัวเองด้วยเนาะหลายๆคน

แต่งแบทแมนแต่มาร้องเพลงวานเกยตื้น
คุณจะให้เขาแต่งชุดปลาวาฬหรือไง เออ
สีสันของเขาเขาก็สวยงามหล่อเท่ไปด้วย
ก็แซวเขาพี่ พี่ พี่แบทแมนพืชอย่าโกรธพี่แบท แมนพืช
แล้วถ้าเขาร้องชาวนากับงูเห่า
เขาไม่ต้องใส่ชุดงูเห่าหรือไง ตื่น ตื่น

ดูนะ ใส่ชุดอะไรมาก็แล้วแต่เนาะ